ฉะนั้นใครต้องผ่านแถวศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ยต้องทำบัตรขออนุญาตผ่านเข้าออกด้วยนะ
ส่วนชาวภาคใต้ครับสุดสัปดาห์นี้ระวังไว้เลยกรมอุตุบอกฝนน่าจะหนักด้วย
ติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เรื่องนี้ต้องรู้เลยครับใครจำเป็นต้องเข้าออกพื้นที่ถนนรัชดาภิเษกหน้าศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
โดยระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนี้
กองบัญชาการตำรวจนครบาลกำหนดปิดการจราจรบนถนนรัชดาภิเษกตั้งแต่ไหนล่ะ
ตั้งแต่แยกอโศกไปถึงแยกคลองเตยคุณผู้ชมยานพาหนะที่จะผ่านเข้าออก
ต้องได้รับอนุญาตเท่านั้นครับใครจำเป็นต้องผ่านเส้นทาง
ไม่ว่าจะผู้ประกอบการหรือคนที่อยู่ในบริเวณนั้น
ต้องลงทะเบียนคำร้องและกรอกข้อมูลเพื่อขอบัตรอนุญาตผ่านเข้าออกพื้นที่ประกาศห้าม
ส่งสอนอทองหล่อภายในวันนี้นะคุณผู้ชมภายในสี่พฤศจิกายนนี้ครับ
เรื่องนี้ทางตำรวจเขาก็ขออภัยมาในความไม่สะดวกด้วยนะครับ
สามารถไปลงทะเบียนแก้ไขหนี้โดยผ่อนชำระเงินงวดต่ำลดอัตราดอกเบี้ยพิเศษระยะเวลาสองปีโดยเดือนที่หนึ่งถึงสิบครับผ่อนชำระเพียงงวดละ หนึ่งพัน บาทดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนเดือนที่สิบเอ็ดถึงเดือนที่สิบแปดดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เดือนที่สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดดอกเบี้ย สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และเดือนที่ยี่สิบสองถึงเดือนที่ยี่สิบสี่ดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ สองเปอร์เซ็นต์ ใครสน
มันจะทำให้ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ จังหวัดที่จะได้รับผลกระทบนะครับ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง
สตูล พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส
ต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยนะครับ